ติดความพร้อมของทีมชาติไทยครับเดินทางไปที่เชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวในช่วงเย็นวันนี้ครับก็จะลงซ้อมครั้งแรกอย่างเป็นทางการเลยนะครับ
เพื่อลงแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบแปด นะครับ
บัตรเนี่ยหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมของทีมไทย
ตรงนี้เนี่ยถอนตัวหนึ่งคนนะครับคือสหรัฐอยู่เย็นครับมีอาการบาดเจ็บ
ส่วนนั้นเหมือนตาก็บอกเหมือนกันว่าทีมไทยเองนะครับ
ก็ไม่ได้สนใจสถิติในช่วงห้าเกมหลังที่ไม่สามารถเอาชนะมาเลเซียได้
แล้วก็จะพุ่งเป้ามาแข่งขันในเกมนี้เพื่อเอาชัยชนะให้ได้เลยนะครับในเกมรอบรองชนะเลิศ
ทั้งชนะทิพย์สงกระสิน สุประโชคสารชาติก็เดินทางมาสมทบกับทีมตรงนี้นะครับ
กุญซือของทีมแล้วก็ที่เห็นตามที่กล้องจับนี่แหละครับ

กฤษดากาแมนนักเตะตัวหลักบดินทร์ผาลานะครับพรุ่งนี้ก็มากันหมดเลยนะครับ
ก็จะมีการประกาศอีกทีนึงว่าใครจะเป็นกัปตันทีมภายในวันสองวันนี้แหละครับ
ส่วนสุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยก็บอกว่าไม่สนหรอกครับ
สถิติ ห้า เกมหลังสุดที่ไม่ชนะมาเลเซีย
พร้อมทั้งมองว่าแง่ดีเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ท้าทายด้วยนะครับที่จะเอาชนะให้ได้
แล้วก็เรื่องของการที่มีธีรศิลป์แดงดาตรงนี้นะครับ

สุรัตน์ก็บอกว่าในแดนหน้าก็จะได้รับบทพิสูจน์ใหม่นะครับ
ตอนที่ไม่มีธีรสินนี่แหละครับ
จริงๆผมไม่ได้สนสนเรื่องแบบสถิติเท่าไหร่ครับว่าจะต่อให้แพ้มาหรือว่าชนะมาเยอะแค่ไหนแต่
เป็นประสบการณ์ของพวกผมแล้วก็เพื่อนที่ที่ได้มา
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ

เสื้อดำก็คือสุพนัทส่วนเสื้อขาวเนี่ย
เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก
หลังจากโชว์ฟอร์มดีกับการท่าเรือโปรแกรมนะครับ
พฤหัสที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับพฤหัสนี้แล้วนะครับ
ก็จะเป็นเกมคู่แรกก่อนนะครับตรีแดดเจอกับทาจิกิสถาน
ส่วนทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซียสองทุ่มครึ่งครับ